สมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ร่วมกับยามาฮ่าจัดกิจกรรมฝึกอบรมทักษะช่างเครื่องยนต์และทักษะการขับขี่ในสนามแข่ง
ในชื่อว่ายามาฮ่าโมโตชาเลนจ์นะคะก็เป็นปีที่สี่ติดต่อกันแล้วค่ะ
มีตัวแทนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเอกชน
ที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด สามสิบ คน สามสิบ แห่งทั่วประเทศเข้าร่วมนะคะ
โดยปีนี้ค่ะก็จัดให้มีการแข่งขันเพื่อปฏิบัติงานจริงด้วย
ในสนามแข่งขันมาตรฐานทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน